คุณผู้ชมกรณีการเสียชีวิตของคุณตังโมนิดาวันนี้ต้องพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
หลายคนฟังแล้วเอ๊ะจริงเหรอนึกว่าเขาอยู่ทีมเดียวกันแตกวงกันแล้วเหรอ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ไปแจ้งความดำเนินคดีจะเอาผิดกับสสเต้มงคลกิจ

ที่เป็นทีมล่าสุดของของคุณแม่

แล้วทำไมเขาไปแจ้งความเอาผิดกันเองอะ
คุณอัจฉริยะบอกว่าสสเต้ใช้เอกสารเท็จ

ต่อเพราะว่าเรื่องนี้คนตกใจว่าอ้าวนึกว่าเป็นทีมเดียวกัน

ผ้าสีขาวที่เราเห็นว่าคุณตังโมมาผูกเอวใช่ไหมคะ

ผ้านี้มันมีคนสงสัยว่า
เอ๊ะ ไอ้ผ้านี้มันอยู่ตรงไหน อืม

ผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมบอกว่า
เขาได้รับมอบหลักฐานผ้าสีขาวมา

แต่ไม่ยืนยันนะว่าใช่ผ้าที่คุณแตงโมใช้ผูกเอวตามภาพนี้หรือเปล่า

แต่ผ้ามันคล้ายครับแล้วก็มีคราบเลือดติดอยู่ด้วย
เดี๋ยวขอเวลาตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ก่อนนะคะน่าจะใช้เวลายี่สิบวัน
นายสมชายแสวงการประธานคณะกรรมธิการสิทธิมนุษยชน
สิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภค
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภา
พร้อมด้วยรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษคณะพนักงานสอบสวน
ส่งมอบหลักฐานให้กับผู้มนุยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมค่ะ
เพื่อให้ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ให้หน่อย
ก็คือเรื่องของผ้าสีขาวนี่แหละค่ะครับ
สมชายบอกว่าหลักฐานนี้ถูกส่งมาจากสหรัฐอเมริกา
ตั้งแต่สามพฤษภาคมเชื่อว่าคุณผู้ชมจำได้นะคะ

ที่ว่าบังแจ๊กเขาเคยโชว์ตอนที่เขาไลฟ์กับสสเต้เหรอ?
แต่การส่งมาไม่ได้ระบุว่าบังแจ๊กส่งนะคะ

แต่นายสมชายบอกว่าก็ส่งมาจากสหรัฐจริง

เคยส่งมอบให้ตำรวจดำเนินการตามขั้นตอนแล้วค่ะ
แต่ตำรวจบอกว่ามันปิดสำนวนคดีไปแล้ว

ไม่รับหลักฐานชิ้นนี้
มีการส่งหลักฐานนี้ให้กับอายการนนทบุรี
แต่ก็ยังไม่ได้รับการตอบกลับมาจากอายการ

ทีนี้คณะกรรมธิการก็เลยบอกว่า
ขอส่งผ่านให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ก็แล้วกัน

ใช่ค่ะเพื่อให้ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายที่สามารถทำได้

สิ่งที่ทำได้ก็คือไปพิสูจน์ไงคะ
ไปพิสูจน์ตามทางของนิติวิทยาศาสตร์
ว่าผ้านี้ที่มันเปื้อนเลือดเนี่ย

ให้ส่งมอบให้ทางกระทรวงยุติธรรม
แล้วก็สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ดำเนินการต่อไปนะครับ
เมื่อวานก็ได้เปิดหีบห่อดูนะครับ
ได้เปิดห่อดูว่า เป็นผ้านะครับ
จริงนะครับแล้วก็มีคราบอย่างที่ เราเห็น
ส่วนจะเป็น ใช่ของคุณแตงโมหรือไม่ใช่
หรือจะเป็นเลือดของมนุษย์หรือของคุณตังโมหรือไม่
วันรู้เรื่องค่ะว่าผ้านี้ใช่หรือเปล่า
ใช่ผ้าของคุณตังโมหรือเปล่านะคะ คุณหญิงหมอพรทิพย์บอกว่า ครับ
คดีนี้เคยให้คำแนะนำกับนายอัจฉริยะไปแล้ว
ถ้ารอยแผลที่เจอบนขาขวาของคุณแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือ
คราบเลือดก็ต้องติดอยู่บนเสื้อผ้าของคุณแตงโม
ซึ่งกระบวนการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์

อยากให้ทุกคนรอผลตรวจไปพร้อมๆกันค่ะ เมื่อวานนี้ผ้าชิ้นนี้ มีเลือดขอให้ทุกคนรอจนกว่า ดี เอ็น เอ จะออก แล้ว ดี เอ็น เอ ออกมันจะเห็นประเด็นชัดๆซึ่งกรมสอบสวนจะเป็นคนบอกประเด็นเองคร่าวๆนี้ดีไหมคะ ทั้งเส้นผมทั้งดินทั้งหลายคร่าวๆเนี่ยค่ะ
ทีนี้ค่ะด้านเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ท่านก็บอกว่าการตรวจสอบในครั้งนี้
ตั้งต้นบนสมมุติฐานว่าเป็นคดีฆาตกรรมนะคะ
ก็เลยต้องหาพยานหลักฐานเพื่อหาข้อเท็จจริง
ว่าตกลงใครฆ่าถ้าเป็นคดีฆาตกรรมนะคะ
ใครฆ่าฆ่าที่ไหน
ดังนั้นวัตถุพยานที่รับมอบมามันก็ต้องตรวจสอบค่ะ
ก็ต้องเอามาพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามสมมุติฐานนั้น
ถ้าคราบเลือดที่เจอไม่ใช่เลือดของคุณแตงโม
สมมุติฐานที่ว่านี้มันก็จะจบไป

ดังนั้นเนี่ยมันก็ต้องมาพิสูจน์
อย่างที่เมื่อสักครู่นี้ได้ท่านท่านผอก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่า
วัตถุพยานที่ทางนิติวิทยาศาสตร์จะได้รับตรงนี้
มันจะบ่งบอกอะไรบางอย่างว่ามันมีการเกิดขึ้นอย่างไร
อย่างที่ผมผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าอย่างเช่นริ่มเลือดเนี่ย
นะครับที่มันเป็นก้อนจับตัวอยู่เนี่ย
ถ้าผ้ามันแช่อยู่ในน้ำริ่มเลือดมันย่อมย่อมที่จะไม่ไม่ไม่เกาะติดอยู่ตรงนั้นแน่ๆ
แต่นี่มันยังมีคราบที่เกาะติดอยู่ดังนั้น มันก็เป็นหนึ่งในข้อสังเกต
นะครับแต่ผมไม่ไม่ได้ยืนยัน นะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องฆาตกรรมหรือไม่
ดังนั้นก็ต้องรอผลพิสูจน์ในเบื้องต้นคือ
ถ้าไม่ใช่เลือดแตงโมทุกอย่างจบ
คณะกรรมการสิทธิ์ของวุฒิสภา
นี่คุณแม่คุณแตงโมเคยไปยื่นขอความช่วยเหลือทางคดีเอาไว้นะ

แม้ตอนหลังจะจะมาถอนเรื่องอะไรแต่ว่าเขาก็ยังทำงานกันอยู่
แล้วล่าสุดเขาเนี่ยเขาก็พยายามติดต่อเรื่องของผ้าของคุณแตงโม

ทีนี้มันมีคำถามก็คือว่าที่กรรมการสิทธิ์บอกว่า
ต้องส่งไปให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
เพราะตำรวจเจ้าของคดีเขาบอกปิดสำนวนไปแล้ว
ค่ะ อายการก็ยังไม่ได้ตอบกลับมาว่าจะรับหรือเปล่าสำหรับหลักฐานชิ้นนี้
บางกระแสไปบอกอุ้ยอายการไม่รับ
ต่อว่าวิพากษ์วิจารณ์แบบนั้นแบบนี้
ท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเรา
ก็เลยไปคุยกับท่านอายการดาวนะฮะ
อายการสุภาพรนิบวนิษฐ์อายการจังหวัดนนทบุรี
เป็นอายการผู้ดูแลสำนวนคดีของคุณแตงโม
ท่านอายการดาวเนี่ยบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
หลังจากที่ตอนนี้มีกระแสโจมตีอายการว่า
ทำไมเนี่ยจงใจไม่รับผ้าสีขาวผ้าลายลูกไม้
ทีมกฎหมายชุดใหม่ของคุณแม่คุณแตงโมเนี่ย

ทำไมไม่รับเอามาตรวจสอบไม่รับเอามาในสำนวน
ท่านอายการดาวบอกว่าอายการไม่สามารถรับไว้ได้
เพราะทุกอย่างมันมีกระบวนการและขั้นตอน
เป็นยังไงฟังท่านอัยการดาวนะฮะ วัตถุพยานเนี่ยถามว่าวัตถุพยานใดๆก็แล้วแต่ที่ยื่นในชั้นศาลเนี่ย คือพยานของในชั้นอัยการเนี่ยต้องผ่านการสอบสวนโดยชอบด้วยกฎหมายค่ะถ้าเราจะยื่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย หลักการของเราเนี่ย ต้องผ่านการสอบสวนคือผ่านพนักงานสอบสวนก่อน อัยการจะ
มีอำนาจฟ้องคดีเนี่ยต้องเกิดจากการสอบสวนโดยชอบค่ะทีเนี้ยถามว่าในส่วนอำนาจของอัยการว่า
จะไปรับวัตถุใดด้วยตัวเองส่วนตัว
ตรงนี้ไม่มีกฎหมายเปิดช่องให้เราไปทำ

คุณจ๋าแจ่มสีก็เลยขอความรู้เพิ่มเติม
จากท่านอายการดาวนะครับที่สสเต้มงคล
กิจออกมาบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องตรงแทนแม่คุณแตงโมเลย
ตามมาตราสองร้อยเก้าสิบเนี่ยทำได้หรือไม่อย่างไร
อายการดาวท่านบอกว่าสามารถทำได้นะครับ
แต่ถ้าฟ้องตรงไปแล้วเนี่ยแล้วสารพิพากษายกฟ้อง
แม้จะยกในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
สิทธิ์ในการนำคดีอาญามาฟ้องของพนักงานอายการ
จะเป็นอันระงับทันทีนะฮะ
ผลก็คือจำเลยจะพ้นความผิดไปเลย
ถ้าสารได้วินิจฉัยชี้ขาดในเนื้อหาหรือประเด็นแห่งคดี
ในการกระทำเดียวกันไปแล้ว
แต่ถามว่าการฟ้องคดีเองของของราศดรเนี่ย
โดยทั่วไปที่เคยเห็นจะเป็นเขาเรียกความผิดต่อส่วนตัว
เช่นความผิดตามพรบเช็คความผิดหมิ่นประมาท
แต่ถ้าคดีอาญาแผ่นดินโดยทั่วไปไม่ค่อยเห็นฟ้องเองนะคะ
นอกจากอายการมีคำสั่งไม่ฟ้องแล้วผู้เสียหายจะไปฟ้องเอง
แต่ถามว่าเขาใช้สิทธิ์ได้ไหมเขาใช้สิทธิ์ได้
เพียงแต่ว่า คำพิพากษาของศาลเนี่ย
ตรงนี้จะมีผลต่อผู้กระทำความผิด
ถามว่าถ้ามีการฟ้องเองแล้วมีการไต่สวนมูลฟ้องนะคะ
ไต่สวนมูลฟ้องถ้าศาลวินิจฉัยในประเด็นเนื้อหาแห่งคดี
แล้วยกฟ้องในคดีที่ราษฎรเป็นโจทย์โดยหลักกฎหมายนะคะ
ผลของการยกฟ้องเนี่ยจะมีผลถึงคดีของพนักงานอัยการเลย
คือถ้ายกฟ้องก็เท่ากับจำเลยพ้นผิดไปเลย
ก็เหมือนกับท่านจะแนะนำเป็นในนะ
คือคดีของคุณแตงโมคดีนี้เนี่ย
อายการสั่งฟ้องนะฮะ สั่งฟ้องหกผู้ต้องหา ใช่ค่ะ
ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
มีคนที่เป็นกุญสือคนเดียวที่ไม่ถูกฟ้องข้อหานี้
แต่ถ้าจะไปฟ้องตรงเองเนี่ย
ถ้าสสเต้ทีมทนายใหม่ของแม่เนี่ยไปฟ้อง
จะเป็นทำร้ายร่างกายหรือว่าฆ่าคนตายอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าเกิดสารท่านยกฟ้องขึ้นมาเนี่ย

ใช่คือมันเป็นสิทธิ์ที่จะฟ้องเองได้
แต่อย่างที่ท่านอายการดาวบอกมันก็จะเสี่ยง
ถ้าสารยกฟ้องมันก็จะมีผลผูกพันไปที่คดีที่

เพราะส่วนมากเขาฟ้องเองก็คือถ้าอายการไม่ฟ้อง

หรือในคดีทั่วไปที่ไม่ใช่คดีลักษณะแบบ

คุณแม่จะยังไงคะจะฟ้องตรงเองหรือเปล่าคะ

ไม่รู้ยังไงค่ะแล้วไม่รู้วงแตกแล้วหรือยังคะเนี่ย
หนึ่งที่บอกว่าคุณอัจฉริยะไปแจ้งความ
จะเอาผิดสสเต้เรื่องของหลักฐานเท็จ
อะไรเนี่ยนะคะคือที่สพรัฐนาธิเบสช่วงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะคะ
คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมไปจริงนะคะ
แจ้งความจริงนะคะจะเอาผิดกับสสเต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์
หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยถามว่าทำไมไปแจ้งความสสเต้
คุณอัจฉริยะบอกว่าก็วันนี้จะมาแจ้งความเอาผิดสสเต้เพราะว่า
คุณอัจฉริยะได้รับมอบอำนาจจากคุณแม่พนิดาอืม
ให้ฟ้องตรงต่อศาล ในมาตรา สองแปดแปด และมาตรา สองเก้าศูนย์
ซึ่งคุณอัจฉริยะก็ดำเนินการฟ้องตรงเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่
สเต้ใช้เอกสารปลอมไม่มีลายเซ็นของคุณแม่พนิดา

คุณอัจฉริยะก็เลยมองว่าเอกสารในมือสสเต้
มันเข้าข่ายเอกสารเท็จ ทีนี้นักข่าวก็ถามนะ
ว่าเอ๊ะแล้วที่ทางสสเต้และคุณแม่ของคุณแตงโมออกมาไลฟ์ชี้แจงว่า
ได้ถอนแล้วก็ยกเลิกเอกสารการยื่นฟ้องจากคุณอัจฉริยะ

แล้วก็มีการขอเอกสารคืนมาสามวันแล้วเนี่ยมันยังไง

คุณอัจฉริยะตอบว่า เพิ่งได้แฟกซ์ หลังยื่นฟ้องไปแล้ว

อ้าวฟังเสียงคุณอัจฉริยะดูเต็มดีกว่าค่ะ
คือจริงคือถ้าจะถอนผม
โดยมารยาทแล้วก็ควรทำหนังสือแจ้งผมให้ทราบ
ว่านางพนิดาขอถอนหนังสือมอบอำนาจหนังสือแต่งตั้งทนาย

คุยกับมงคลกิจนี่แหละคุยกับเต้นี่แหละนะ
ก็คุยกันตลอดแล้วว่าเนี่ยผมมาฟ้องนะ

ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งรู้จากบุญถาวรนะ
ผมเป็นคนบอกเขาเองว่าผมมาฟ้องที่ศาลนนท์นะ
เรามีหลักฐานที่เราคุยกันอยู่แล้วนะครับ
เสร็จแล้วผมก็บอกว่ามันมีปัญหาเรื่องเอกสารบางอย่าง
ถ้าตัวนี้เกิดไม่ผ่าน
ใครก็ตามก็มีปัญหาหมด

แต่ว่าเราเราฟ้องแล้วเราฟ้องเราฟ้องไปแล้วนะครับ ฟ้องในคดีเป็นคดีฆาตกรรมใช่ไหม ใช่ครับ
มายกเลิกผมตอนห้าโมงเย็นยกเลิกไม่ได้ครับตามกฎหมายมันยกเลิกไม่ชอบ คุณอัจฉริยะบอกว่าบอกสสเต้แล้ว ว่า ครับ

จ้งความเอาผิดไม่ใช่อยู่ดีมา คุณอัจฉริยะพูดถึงคุณแม่พนิดาคุณแม่ของคุณแตง
โมด้วยนะคะคุณอัจฉริยะบอกว่าก็รู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งตัวเองก็ต้องโดนแม่ถอดถอนโดน
แม่ยกเลิก เดชาเพื่อนรักผมก็โดนมาแล้ว เดชาเพื่อนรักผมก็โดนมาแล้ว สำหรับตัวผมเองแม่คงมองผม อ๋อเหรอ อุ้ยเพื่อนรักกันแล้วเหรอ อ่า
เป็นจุดจุดฟังเอาเองดีกว่า
แสดงว่าหนังสือมอบอำนาจทั้งหมดคุณแม่ไม่เคยทวงกับพี่อัดเลยใช่ไหม ไม่เคยผมไม่เคยนะเอางี้ถ้าคุณบอกทวงมาสามสามวัน ไหนเอกสารหลักฐานนะครับ คุณเคยส่งมา
ทางไปรษณีย์ไหมคือเขาเคยใช้สไตล์นี้กับเดชามาก่อนผมเนี่ยอยู่กับ
เขาผมถึงรู้ว่าโอ้ยพวกนี้ไม่ธรรมดา นะเวลาเขาเรียกเสร็จนาฆ่าโคถึกเสร็จศึกฆ่าขุน
พล แล้วก็ใช้หนังสือคือยกเลิก ส่งไปทาง
ถูกไหมเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นนี่ผม

ก็เนี่ยแหละพี่อุ๋ยสดร้อนเมื่อตอนเย็นหกโมงครึ่งที่ผ่านมา

คือสามสี่วันก่อนหน้านี้คุณแม่คุณแตงโมคุณแม่พนิดาเนี่ย
ออกมาบอกว่าจะไม่ฟ้องตรงแล้วนะ

คือถ้าเกิดฟ้องไปโดยเฉพาะข้อหาทำร้ายร่างกาย

เกิดสารท่านยกฟ้องขึ้นมาแพ้คดีขึ้นมา

แต่สสเต้มงคลกิจกับคุณอัจฉริยะบอกว่า
ไม่เป็นไรแม่ไม่ฟ้องตรงแม่ไม่ฟ้องไม่เป็นไร

ทั้งที่คุณแม่บอกยกเลิกไปแล้ว
สสเต้บอกก็จะฟ้องตรงนั่นแหละ

แต่เดี๋ยวจะเปลี่ยนเพื่อให้ความสบายใจคือ

แต่จะเริ่มจากทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วอยู่ดีคุณอัจฉริยะไปฟ้องก่อนเนี่ย

เขาก็เลยยกเลิกการมอบอำนาจให้

เดี๋ยวนี้เขาส่งไลน์ไม่ได้เหรอคุณเข็มมาสอน

อยากได้เป็นแบบลายลักษณอักษรให้เป็นตัวหนังสือเลย
อย่างนี้ไม่ใช่แค่โทรไม่ใช่แค่ข้อความทางไลน์

แต่มันเรื่องสำคัญนะแม่โทรไป

อะไรอย่างนี้เอาเป็นว่ามันเกิดตรงนี้ขึ้นแล้ว ค่ะ
ทุกผู้ชมครับชี้แจงเรื่องนี้นี่แหละ
ที่คุณอัจฉริยะไปยื่นฟ้องเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เหมือนที่คุณเขมสอนบอกเมื่อสักครู่นี้
สสเต้บอกว่าเพิ่งทราบตอนบ่ายสาม ว่านายอัจฉริยะเนี่ยไปชิงฟ้อง
ตามหนังสือมอบอำนาจของคุณแม่คุณแตงโม
แต่มาทราบภายหลังว่าไม่ได้ฟ้องตามข้อหาที่แม่คุณแตงโมต้องการ
โดยไปยื่นฟ้องต่อสารตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปด
ในฐานะทนายของแม่แตงโมแทน
โดยจะเริ่มฟ้องในข้อหาทำร้ายร่างกายก่อน
แล้วหากมีหลักฐานที่นำสืบไปได้ไกลจริงเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนคำฟ้องได้ ก็อย่าเข้าใจกันผิดนะครับ
ก็รู้จักกันนะฮะแล้วก็ฝากพี่อัจฉริยะไปจะไปดำเนินคดีผม

ผมเป็นหนังสือในการหนังสือยกเลิกตัวจริงนะฮะ
ถ้ายังไงคุณแม่เขาต้องไปไปชี้แจงกับที่ศาลอยู่แล้วนะฮะ
แล้วก็นัดกันวันพฤหัสแล้วนะครับ
นัดกันวันพฤหัสแล้วกับที่ศาลนนทบุรีนะฮะ
แล้วก็ทางทางทีมเนี่ยก็จะฟ้องวันที่สิบหกนะฮะ
ตามกฎหมายตามตามกำหนดเดิม
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าศูนย์ นะฮะ
เริ่มต้นที่ทำร้ายร่างกายก่อนนะครับ
ก็เลยชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนนะฮะ
ก็พี่อัดครับพี่อัดอย่าอย่าอย่าขี้น้อยใจนะฮะ
อย่าขี้น้อยใจนะครับ อย่าขี้น้อยใจ
นี่สสเต้บอกพี่อัดอย่าขี้น้อยใจ
นั่นใครข้างคุณเดี๋ยวมาสอนนั่งมาไลฟ์ด้วยกันเนี่ย
คุณแม่ใช่ไหม คุณแม่พนิดานะครับทุกผู้ชมครับ
คุณแม่คุณแตงโมเนี่ยบอกในไลฟ์กับสสเต้บอกว่า
ยกเลิกหนังสือมอบอำนาจใบเก่า ของ ที่ให้ไปแล้ว
แต่คุณอัจฉริยะกลับฉกฉวยไปฟ้อง
ซึ่งไม่รู้เนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าทำแบบนี้ทำไม
ลองฟังดูนะฮะ ก็ยกเลิกยกเลิกหนังสือมอบอำนาจเก่า มอบอำนาจเก่าค่ะจริงๆควรจะคืนคุณแม่ทวงไปแล้วสามวันแล้ว กลับไปฉกฉวยเอาไปฟ้องใช้ไม่ได้นิสัยแบบเนี้ย ใช่ไหม ครับผมก็คือความจริงก็ความจริงก็รู้

แต่ว่าคุณอัดนี่เขาบอก

ค่ะ เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไป

บอกว่ามันจบแล้วนะครับนาย

ผมดีใจกับคุณแม่ด้วย
นี่ค่ะในเพจทนายคลายทุกข์นะคะ

ทุกคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีแตงโม
ล้วนหวังผลประโยชน์ส่วนตัวทั้งนั้น

ทุกคนพยายามโหนกระแสเพราะกระแสในโซเชียล

มีนักการเมืองและยูทูบเบอร์หลายคนเข้ามาเกี่ยวข้อง

สุดท้ายแล้วไม่มีหลักฐานเรื่องฆาตกรรม

หลังจากที่เธอได้เสียชีวิตไปแล้ว

ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัตยากรรม

ไม่รู้หมายความว่ายังไง

นะคะก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่คุณผู้ชมอยากรู้ก็คือที่จะฟ้องเอง
ว่ามันเป็นเรื่องฆาตกรรมหลักฐานสำคัญที่บอกว่ามีหลักฐานมันคืออะไร

ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าหลักฐานที่ว่านี้คืออะไร
แต่ถ้าฟังนะวันนี้ก็คือทนายที่คุณแม่จะมอบให้ใหม่เนี่ย
ที่อยู่กับสสเต้มงคลกิจก็จะเริ่มฟ้องจากถ้าฟ้องตรงนะ
คดีทำร้ายร่างกายก่อนประมาณอย่างนั้น